วันนี้เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาใบสั่งรูปแบบใหม่

ประชาชนสามารถที่จะจ่ายค่าปรับได้
คืออาจจะไม่ต้องไปที่สอนอไม่ต้องไปที่สถานีตำรว

โดยพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ถ้าเกิดว่าผู้ขับขี่ถูกจับปรับฐานกระทำความผิด
ผิดกฎหมายจราจรก็จะได้รับใบสั่งในรูปแบบใหม่ทันทีนะคะ
รูปแบบใหม่นี้จะมีบาร์โค้ดบนใบสั่ง
แล้วก็จะมีช่องให้ตำรวจขีดในช่องข้อหา

นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมก็จะเชื่อมกับระบบของธนาคารกรุงไทย
ถ้าเกิดว่าถูกจับและได้รับใบสั่ง
สามารถไปชำระค่าปรับได้ที่ธนาคารค่ะ
เรื่องนี้ก็จะช่วยเรื่องของการแก้ไขปัญหาใบสั่งค้างจ่าย
และกรณีการเรียกรับเงินจากประชาชนได้
โดยประชาชนสามารถจ่ายค่าปรับ
ผ่านทางธนาคารได้หลังสองวันทำการ
ก็คือหลังจากถูกจับถูกปรับได้ใบสั่งแล้ว
หลังจากนั้น สอง วันก็ไปจ่ายได้
เพราะอะไรถึงต้องหลังสองวัน
เพราะว่าตำรวจจะต้องนำข้อมูลไปบันทึกลงในระบบ
ส่วนใบสั่งเนี่ยจะมีอายุ เจ็ด วันนะคะ
แต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่าไม่เอาไม่อยากรอสองวัน

ก็สามารถไปจ่ายเงินค่าปรับได้ที่สถานีตำรวจทำได้ทันทีนะคะ
แต่ว่ากรณีการชำระค่าปรับผ่านทางธนาคาร
ถ้าถูกยึดใบขับขี่จะไม่สามารถทำได้
แล้วก็การชำระค่าปรับผ่านทางธนาคาร
จะมีค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง ใบสั่งด้วย
แล้วก็ในใบสั่งใหม่จะเพิ่มช่องปฏิเสธ
รับทราบข้อกล่าวหาหรือว่าปฏิเสธใบสั่ง
ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนขับแล้วเรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำผิด
เราก็สามารถยื่นโต้แย้งได้ภายใน สิบห้า วัน
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาพิจารณา
ก็ธนาคารสะดวกขึ้นแต่ก็มีค่าธรรมเนียม
ใช่ค่ะที่นำเรื่องนี้มานำเสนอ
ไม่ได้แปลว่าพอมันสะดวกสบายขึ้น
แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเออได้ใบสั่งแล้วก็ง่ายจังเลย
ไม่ใช่ ยังไงก็ต้องห้ามทำผิดกฎจราจรเหมือนเดิมนะคะ

ถึงแม้ว่าสะดวกแค่ไหนก็อย่าทำผิดดีกว่านะครับ